ไปดูงานนี้ดีกว่าพาไปดูแล้วพาไปเล่นไปสนุกกันที่จังหวัดมหาสารคาม
งานเกษตรแฟร์โอ้โหบอกเลยว่าพิธีกรที่นี่สุดปัง
สองสาวคุณชิสาน้องใบตองสนใจชุดพิธีกรแบบนี้ไหม
สนใจชอบชอบ เออ
แปลกแหวกแนวนะนี่คืองานเกษตรม่วนซื่นโฮแซล
ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามก็จัดเป็นครั้งแรกนะ
ภายในงานแน่นอนฮะเขาจะมีเทคโนโลยีการเกษตรสินค้าทางการเกษตรมากมาย
นี่คือคนที่แย่งซีนงานนี้
โหสุดปังจริง พิธีกรคุณธนพลขานอยู่เป็นพิธีกรที่มาจากชุดสุดล้ำ
ชุดเขาทำมาจากอะไรไม่มีใครทราบไม่มีใครรู้แต่ผมรู้

แล้วลองมองต่ำรองเท้าเขาก็ดี

อ่าพัง